เฮงสุดเลยเพราะว่านี่แหละลูกของเธอคุณผู้ชมค่ะ
วัยสองขวบนะคะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม

ใช่คุณผู้ชมค่ะคุณแม่เนี่ยถูกไปหลายแสนบาทแล้วแหม

ใครว่ามีลูกแล้วเราแบบห้ามขาดการดูแลตัวเองเด็ดขาด

ใช่แล้วตอนนี้นะคะก็จริงเราก็กำลังคุยกันเรื่องผลงานเพลงอยู่ค่ะ
แต่ว่าตอนที่ตอนนี้ที่ออกมาให้ได้ฟังกันเรื่อยก็คือการคอปเวอร์เพลงค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ผู้ใหญ่ก็ให้คอปเวอร์เพลงยุคเก้าศูนย์ยุคเราเลยนะ
ค่ะก็ได้เลือกหลายเพลงค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามกัน
แต่ว่าอันหนึ่งเลยที่เห็นก็คือเป็นเจ้าแม่ใบหวย จากน้อง
ใช่ค่ะก็จริงแล้วไม่ได้ใบ้เนอะแต่ว่าอาการน้องบางทีแบบว่าเขา
เขาก็จะแบบเด็กชอบพูดขึ้นมาเอง
แล้วคุณแม่นี่ถูกเยอะสุดเท่าไหร่คะเนี่ย
เคยถูกเยอะสุดเป็นลอตเตอรี่ค่ะเป็นสลากินแบ่งก็อีกประมาณสองแสนกว่าบาท

ก็ขอให้ได้เลขเด็ดโชคดีแล้วกันนะคะ